ปรากฏคราวนี้ก็ลูกคอดีเหมือนกัน

เมาหนักจนร้องเพลงไม่ได้
ที่ว่าลูกคอดีไปนอนขวางร้านบะหมี่เขา

โชว์ลูกคอแบบนี้นะฮะ ฮัลโหล ปลุกก่อนปลุกก่อน
โอ้โหนี่ปลุกไม่ตื่นเลยนะฮะ
และอีกอย่างคือมานอนขวางร้านบะหมี่เขาแบบนี้

ไม่รู้กลหรือขู่กู้ภัยก็ไม่รู้นะฮะ

เอ็มหนุ่มดาวติ๊กต๊อกชาวพัทธลุง
เขามีฉายาว่าเอ็มตำนานคุณ

คราวนี้ก็เป็นตำนานนะครับเพราะปลุกไม่ตื่นเลยนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านบะหมี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ทีนี้สอบถามเจ้าของร้านบะหมี่นะเธอบอกโอ้โหก็ขายบะหมี่อยู่เนี่ย
สังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ไม่รู้จักหรอกว่าเป็นองค์เป็นเอ็มอะไรเนี่ย
แล้วพี่บุ๊คดูดิขนาดเอานั่งแล้วอะ

นั่งแล้วยังลูกคอดีเลยยังกรนใส่อยู่เลยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยานสีชมพูนะมาจอดฝั่งตรงข้ามร้าน
ก่อนจะเดินโซซัดโซเซมาแบบโอ้โหอ่อนเปรี้ยนะ
คิดดูแล้วก็มานั่งอยู่ตรงหน้าร้าน
ตอนแรกเจ้าของร้านบะหมี่คิดว่าหิวนะก็เลยโอ้เดี๋ยวจะทำบะหมี่ให้กินละกัน
แต่พอเดินกลับมาเอ้านอนไปแล้วปลุกก็ไม่ตื่น
ลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าร้านก็เลยโทรเรียกกู้ภัยช่วยกันปลุกฮะ
สุดท้ายปลุกไม่ตื่นอยู่ดีทั้งนั่งทั้งประคองทั้งขึ้นเปรย์แล้วก็ยังไม่ตื่นนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พาไปบ้านคุณไปพักก่อนนะเอ็มนะ
แล้วก็ต้องเอาจักรยานสีชมพูกลับบ้านไปให้นายเอ็มด้วยนะครับ
ไปถึงบ้านแล้วนะคุณนะโอ้โหนายเอ็มก็ไม่ตื่น
โอ้ยหลับยาวเหลือเกิน ต้องพาถึงเตียงอะ โอ้โหพี่สบายสบาย
นี่แหละเขาเรียกว่าเมาโหแล้วกอดตุ๊กตาด้วย
คุณเมาไม่ขับ อันนี้เขาไม่ขับจักรยาน เมาไม่ขับจักรยานเนี่ย ใช่
เขาจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยแต่เขาร้องเพลงเพราะนะคุณนะ
ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจอัดคลิปลงติ๊กต๊อกนี่
ตอนพี่เขาเป็นนักร้องร้องเพลงอยู่แบบนี้โอ้โห
ท่าได้เหมือนกันนะมาดให้เหมือนกันนะ
ถูกอกถูกใจของชาวบ้านเขานะฮะ
แล้วก่อนหน้านี้ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย
เจ้าตัวก็อัดคลิปล้อเลียนการหาเสียงทางการเมืองนะครับให้เข้ากูหากาเบอร์สิบ
นานจนเป็นที่ฮือฮาไปแล้วนะฮะ หลายคนก็ไปเชื่อพี่เอ็มเขา บอกพี่เอ็มเข้าคูหาแล้วไม่เจอเบอร์ศูนย์เลยเลยกาให้ไม่ถูกเลยเออเป็น บัตรเสียไปหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่เหมือนนัก การเมืองนะเอ อ เอ อ สร้างตำนาน หลับยาว อ๋อค่ะเออเออ ค่ะ ใช่ จริงค่ะ โหแต่รอบนี้นี่คือแบบหลับ ลึกใช่ โอ้ขยัน สร้างตำนานเหลือเกินนะ